ตลอดข่าวพร้อมเสิร์ฟเมนูเด็ดจากท้องถิ่นทั่วเมืองไทย
เต้าหู้ไข่ลวกในตำนาน
และข้าวหลามหมูปิ้งจากเชียงใหม่ปะทะข้าวหลามช็อตจากชลบุรี
ขนมจีนพยาบาลสาวฮีโร่ชวนให้ลิ้มลองกับเส้นสดสามสีสมุนไพร
ตลอนหาเรื่องที่เจียไตฟาร์มกาญจนบุรี
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาข่าวหรรษาก็มาครบนะคะ